ตลกที่หลายคนชื่นชมผลงาน

ล่าสุดเห็นภาพบอกว่าโอ้โหป่วยขาลีบแล้ว

เพราะว่าพี่เขาเองก็เพิ่งรู้ตัวว่า
ป่วยเป็นมะเร็ง ระยะ สาม ระยะสี่เข้าไปแล้วนะ คะ แล้วก็โทร หาหมอแล้ว ถึงจะ เคลียร์ครับ ขอบคุณ
คือระยะแรกคือไม่เคยรู้ตัวมาก่อนเลยนะฮะ
ป่วยด้วยโรคมะเร็งที่สะโพกค่ะ
เข้ารับการรักษาตัวมาอยู่เป็น ปีแล้วนะคะยังเป็น ห่ว

ได้มีการไลฟ์ผ่านทางเฟซบุ๊คส่วนตัว

เพราะว่าตอนนี้คือเอาจริงเขาบอกว่า

หมดเงินค่ารักษาพี่ไข่มุกนี้นะคะ
ใช้เงินไปประมาณสองล้านบาทแล้ว
แล้วก็ยังต้องมีค่ารักษาอื่นอีกมากมายค่ะ
ขณะเดียวกันที่สภาพร่างกาย ของพี่ไข่มุก ตอนนี้หนูเป็นไงมั่งพี่

แล้วก็เดินไม่ได้แน่นอนว่าตอนนี้มีการนอนตะแคงอย่างเดียวเท่า
เพราะว่าถ้านอนนิ่งเดี๋ยวจะเกิดอาการแผลกดทับอีก
เดี๋ยวไปฟังเสียงพี่ไข่มุกกันเลยค่ะ
มาฟื้นฟูที่นี่สองเดือนกายภาพ
เดือนไงในรวมกายภาพแล้ว
ก็จะแข็งแรง แต่แผลถ้านั่งได้โอเค อืม
ปัญหาคือขา

เลยคือเราก็ไม่อยากจะรบกวนแต่ว่ามันเหมือน มันทำไง

มันไม่มีแล้วมันไม่มีแล้ว
คือพี่ไข่มุกซุปตานี่ค่ะก็มีผลงาน
ปาร์คแปดแปดแปดแรงทะลุนรกนะคะแล้วก็มีตุ๊ตู่กู้ชาติ
มีอีกหลายเรื่องเลยเป็นภาพยนตร์หลักก็จะเป็นของพี่พศอานนท์
คือก่อนหน้านี้พี่พศอานนท์ก็มีการให้ความช่วยเหลือไปแล้ว

รวมไปถึงบรรดาแฟนคลับของพี่ไข่มุกซุปตาเอง
หลายคนก็รวบรวมเงินบริจาคมาเป็นแสนเหมือนกัน
แต่ว่าก็มีการรักษาหมดไปแล้วด้วยนั่นเอง
มีการย้ายโรงพยาบาลแล้วนะคะเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ย
รักษาอยู่ที่โรงพยาบาลเอกชนตอนนี้ย้ายมาอยู่โรงพยาบาลที่แถวสมุทรปราการ
คือเพื่อความประหยัดทุกอย่างเธอก็พยายามเซฟเต็มที่แล้ว
เห็นว่ามีแค่สิทธิ์รักษา สามสิบ บาทเท่านั้นเอง
เพราะฉะนั้นก็ถ้าเกิดว่าใครสะดวกช่วยเหลือพี่ไข่มุกได้ก็ช่วยกันแล้วกันนะคะ
ว่าคนในวงการทุกคนก็ไม่อยากจะทอดทิ้งพี่ไข่มุกหรอก
แล้วก็ส่งกำลังใจให้อย่างต่อเนื่องเลยค่ะ